อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องตรวจสอบไม่ได้หาสาเหตุ
แต่หาตัวบุคคลที่กระทำการเหล่านี้นะคะ
เป็นภาพที่เผยแพร่ในทวิตเตอร์เยอะมากนะคะ
สำหรับกลุ่มคนเป็นผู้ชาย
นัดแนะกันไปถ่ายรูปตามสถานที่สำคัญต่างในจังหวัดกำแพงเพชร
แต่มันไม่ใช่ภาพธรรมดาเพราะทุกคนเปลือยกายล่อนจ้อน

คือรูปในโซเชียลเนี่ยเขาไม่ได้มีการเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์อะไรเลยนะ
แต่เราจำเป็นต้องเซ็นเซอร์เพราะมันผิดกฎหมายแล้วมันอนาจารย์
ชาวกำแพงเพชรด่ายับเลยนะคะ
เพราะว่ามันเป็นการเสื่อมเสียชื่อเสียงจังหวัดเขามาก

บางคนบางกลุ่มไปถ่ายที่โรงเรียนคุณคิดว่ายังไงอะ
นี่ค่ะชายวัยรุ่นพากันเปลือยกายแล้วก็ตั้งใจโชว์อวัยวะเพศ
ถ่ายรูปตามสถานที่สำคัญต่าง

หน้าสนามกีฬาประจำจังหวัดที่โรงเรียน
บ่อลูกรังเก่าห้องน้ำสถานีบริการน้ำมัน
ประตูระบายน้ำคลองชลประธาน

หน้าเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญริมถนน

โพสต์ลงในทวิตเตอร์แล้วก็เขียนแคปชั่นระบุเลยว่า
ฉันไปถ่ายรูปที่ไหนมาบ้าง

ใครที่ดูอยู่เป็นผู้ใช้ทวิตเตอร์เนี่ย
แล้วดูอยู่มีรสนิยมแบบเดียวกัน

ถ่ายภาพตามสถานที่ต่างแบบนี้ด้วยกัน

เพราะมีช่างภาพฝีมือดีถ่ายให้ค่ะ

แล้วทุกที่มันเกิดขึ้นในจังหวัดกำแพงเพชร

พร้อมกับดาบตำรวจเฉลิมพงศรีสิน

ก็ไปถามชาวบ้านตามสถานที่ต่าง

จะมาในช่วงจังหวะเวลากลางคืน
ที่ชาวโบ้งชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้าเขากลับกันแล้วหรือเปล่า
แต่พอเห็นภาพแบบนี้ก็รับไม่ได้เลยค่ะ
ชาวบ้านพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยบอกว่า
ตำรวจช่วยจับตัวคนกลุ่มนี้มาดำเนินคดีหน่อยได้ไหม
เพราะกลัวว่าถ้าเกิดมีผู้หญิงเดินผ่านมา

มันจะเกิดเหตุอันตรายมีก่อเหตุข่มขืนกันหรือเปล่า
เพราะดูแล้วคงไม่ปกติมายืนแก้ผ้าถ่ายรูปกันแบบนี้
โดยเฉพาะอย่างยิ่งตามโรงเรียนตามสถานศึกษา
คุณไปแก้ผ้าถ่ายรูปได้ยังไงมันไม่สมควร
เด็กนักเรียนไปเห็นภาพจะเกิดอะไรขึ้น
มันยิ่งเสื่อมเสียหนักกันเข้าไปอีก
ตำรวจท่องเที่ยวก็ลงพื้นที่ตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุแล้วนะคะ
เพื่อสอบพยานหลักฐานพยานแวดล้อมแล้วก็พยานบุคคล
ซึ่งก็คงมีคนพบเห็นกลุ่มคนแบบนี้บ้างละนะ
ตอนนี้มีการสืบหาในเชิงลึกแล้ว
เพื่อจะหาต้นต่อผู้กระทำความผิดนำตัวมาดำเนินคดีให้ได้
เข้าไปดูในทวิตเตอร์นะคุณผู้ชมบัญชีที่ใช้เนี่ย
คนที่ที่เอามาถ่ายพ่งถ่ายภาพมาแชร์กันแล้วก็เชิญชวนเนี่ย

ภาพอะไรก็ตามข้อความอะไรก็ตามที่เราโพสต์ลงไปในโซเชียลเนี่ย

มันไม่ได้ตายตามเราไปด้วย ยาก